เริ่มต้นกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับ
ซึ่งเมื่อวานชมบุรีนั้นเกือบจะแพ้เป็นนัดที่สองติดต่อกัน

เพราะว่าตีเสมอในบ้านได้ในช่วงครึ่งหลัง
หลังจากที่ถูกราชนาวีนั้นออกนำไปก่อนครับ

ผ่านเข้าในแล้วลูกที่ชาร์จไม่โดน
จังหวะของชุธนะนำคณิสรนะครับ

นาทียี่สิบสามจากวิกเตอร์จูเนียครับ
ชมบุรีก็ใช้ดาวรุ่งนะครับต้องการสร้างทีมใหม่เหมือนกันครับในซีซั่นนี้
โอกาสของเจ้าบ้านมาบ้างครับจังหวะสับไก่ลูกนี้ก็ยังติดเซฟของอินทรัตน์อภิญญากุลครับ
ลูกยิงของวรชิตกนิษฐศรีบำเพ็ญ ศูนย์ศูนย์นะครับ
ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกจากนั้นครับนาที ห้าสิบห้า เนี่ย ราชนาวีครับได้ประตูขึ้นนำครับ
กระดกข้ามศีรษะของชนินเข้าประตูไปครับเนี่ยครับ

จากนั้นชมบุรีก็พยายามจะบี้เอาประตูคืนนะครับ
แล้วก็ได้ประตูจนได้นาทีเจ็ดสิบสี่ครับเศรษฐวุฒิวงศายครับ
ตัวสำรองได้โอกาสยิงเต็มๆครับ
โอ้โหยิงไม่จับกับตัวตรงนี้สุดสวยเลยครับ
ต่อหนึ่งครับเป็นว่าคู่นี้จบด้วยการแบ่งแต้มกันไปนะครับ
ชลบุรีได้คะแนนแรกในซีซั่นนี้ขณะที่ราชนาวีนั้นเก็บเพิ่มเป็นสี่คะแนนนะครับ
โปรแกรมวันนี้มีเตะอีกสี่คู่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
พัทยาพบกับชัยนาศหกโมงเย็นเมืองทองพบกับการท่าเรือครับ
แล้วก็หนึ่งทุ่มสุพรรณบุรีพบกับนครราชศรีมา
และสองทุ่มโปรลิสเทโรครับจะเจอกับแบงคอกยูไนเต็ด